ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่เจอน้องแล้ว
ก็มีรายงานข่าวมาไงบอกว่าโค้ชเขาให้น้องอยู่นิ่งนอนนิ่ง
ตลอดระยะเวลาเก้าวันกว่าที่อยู่ในถ้ำเนี่ยนะคะ
แล้วก็ให้น้องได้ดื่มน้ำจากผนังถ้ำ

โดยเรื่องนี้โค้ชเอกพลจันทวงศ์ก็บอกน้อง

จะได้ให้สูญเสียพลังงานในร่างกายน้อยที่สุด
แล้วก็ให้ดื่มน้ำที่หยดลงมาจากผนังถ้ำ
ทีนี้เรามารู้เรามาดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม

มันเกิดจากอะไรมันมีอะไรบ้าง
ซึ่งเป็นข้อมูลจากทางธรณีวิทยาค่ะ
ก็บอกว่าน้ำที่หยดมาจากผนังถ้ำมันจะมาสองส่วนสำคัญนะ
ส่วนแรกเลยคุณผู้ชมมาจากหินย้อย
หินย้อยเนี่ยเกิดจากการที่ตะกอนหินปูนเนี่ย
มันจับตัวกันเป็นแท่งหรือว่าเป็นแผ่น
แล้วก็ย้อยลงมามองก็คือต้องมองเงยมองนะ
เพราะว่าย้อยลงมาจากด้านบนของผนังถ้ำ
โดยเกิดจากน้ำใต้ดินที่มีหินปูนละลายอยู่
ค่อยหยดลงมาหยดลงมา
จนรอยแตกบนเพดานถ้ำ

ก็จะทำให้เกิดสารประกอบคาร์บอเนต
แล้วก็เริ่มสะสมตัวทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย
ค่อยพอกยาวลงมาจากเพดานเรื่อย
ปกติลักษณะของมันก็คือจะเป็นหลอดกลวงอยู่ตรงกลาง

ส่วนที่สองก็คือหลอดหินย้อย
เกิดจากสารหินปูนที่มีการจัดตัวเป็นหลอดหรือว่าเป็นท่อ

สารประกอบคาร์บอเนตที่เกิดจากการเรียงตัวของผลึก
ในแนวยาวแล้วก็ย้อยลงมา

ดูแล้วมันจะเหมือนกับหลอดกลวงที่มีน้ำหยดลงมา
นี่แหละค่ะเด็กเขาประทังชีวิต
ด้วยน้ำที่มันหยดลงมาแบบนี้
เรื่องนี้ทางด้านคุณหมอล็อต
หรือว่านายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ย
ก็เคยให้ข้อมูลกับทางไทยรัฐทีวีก่อนหน้านี้แล้วแหละ
บอกว่าน้ำที่เกิดจากหินย้อยรวมไปถึงผนังถ้ำเนี่ย
พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะเป็นน้ำที่สะอาด
แล้วก็ตอนนั้นหมอล็อตก็บอกอีกด้วยบอกว่า
เด็กก็คงจะใช้น้ำพวกนี้ในการประทังชีวิต
แล้วก็ตรงกับข้อมูลที่ทางด้านโค้ช
ได้บอกกับทีมข่าวเบื้องต้นนะคะที่ทีม ข่าวได้รับรายงานมา ใช่ครับ